กันต่อกับข่าวของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังน้องสันวงศธรแล้วก็ครอบครัวนะคะ
เมื่อวานเขาจัดงานพิธีบูชาครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเอง
คุณผู้ชมไปกันที่ชัยนาฏเลยงานใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ
บ้านเลขที่นี่หนึ่งสี่เก้าทับสามพร้อมด้วยศิลปินร่วมค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะ
น้องไรอันลูกรักของแม่ น้องฟอร์มแล้วก็เพื่อนศิลปินอีกครับข้างค่ะ
รวมไปถึงครูบาเทียนชัยนะคะวัดโสภารามจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ก็มาเป็นผู้ทำพิธีครอบครูให้กับบรรดาศิลปินและผู้มาร่วมงานนะคะ
บอกเลยว่าปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการ
มีทีมงานมารำถวายด้วยเพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณผู้ชมดูสิหน้าตาคนทำบุญสวยหล่อทุกคนเลย
ก่อนจะทำพิธีครอบครูค่ะสามหนุ่ม
ไรอันซันฟอร์มต้องเรียกเขาแบบนี้นะ
โชว์เสียงร้องเพลงก่อนเรียกน้ำย่อยให้กับแม่ที่มาร่วมงาน
อกจากนี้ก็มีโชว์มินิคอนเสิร์ตกันด้วยค่ะ
จากเพื่อนศิลปินแบบว่าชมฟรีกันตลอดงาน
งานบุญแบบนี้คุณผู้ชมขาหล่อกันสามคน
พี่ขอสักคนสิลูกมาเป็นตัวแทนหน่อย

ขอโชคขอลาบมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐกันด้วย
คุณผู้ชมดูดีนะจุดหน่อยสิลูกเลขอะไร
นี่เลขขึ้นมาปุ๊บอาจจะดูยากนิดนึง

เก้า คุณผู้ชม ทูบมันแตกกลางพอดี
พี่แจ๊คแต่ถ้าพี่แจ๊คจะมองเป็นเลขสี่ก็ไม่ว่ากัน
เอาเป็นว่าดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณแล้วก็ลองคิดดูเองว่าเลขอะไรนะคะ

ของแบบนี้เห็นเลขชัดแต่ว่าแล้วแต่คนจะมองเห็นจริง เออ แล้วแต่จินตนาการด้วย